คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยคือผ่านมาหนึ่งเดือน

ก็แน่นอนว่าท่ามกลางความคลางแคลงใจของคนในสังคม
ก็ยังคงมีกับประเด็นนี้อยู่ว่า

จะได้ช่วยไขข้อข้องใจต่าง

เงื่อนไขที่จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่
กรณีนางรสนาตัวศิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภา
ให้สืบสวนสอบสวนคดีคุณแตงโมเนี่ยนะคะ
คุณไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์ค่ะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกว่าหลังจากที่มีคนยื่นเรื่องให้ตรวจสอบ

และพิจารณาว่าการเสียชีวิตเข้าเงื่อนไข
ของการรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่
โดยการประชุมจะมีคณะแพทย์จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
และคณะจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมร่วมหารือด้วยค่ะ
แม้ว่านางพนิดาศิระยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโมจะบอกว่า
แต่ตามกฎหมายแล้วที่มีการแก้ไขระเบียบคณะกรรมการคดีพิเศษตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ถ้ามีผู้ร้องขอมาให้ตรวจสอบเรื่องความผิดต่ออาญาแผ่นดิน
ก็สามารถร้องขอให้ตรวจสอบได้
เพราะมีเช่นนั้นแล้วจะเป็นการเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงกันค่ะ
วางแนวทางการสืบสวนก็คือว่าเรามีข้อ
มูลจากเก่าๆที่ท่านพนักงานสอบสวนได้ทำไว้นะครับ หรือ ผู้เชี่ยวชาญทั้ง
หลายได้ทำการตรวจพิสูจน์ไว้ไม่ว่าพิสูจน์หลักฐาน

สิทธิมนุษยชนกันหน่อยละกันคุณสมชายแสวงการ

ทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขามีการออกมาแถลง
แล้วก็จะมีลักษณะการพูดพาดพิงกัน
ว่ามันเป็นเรื่องของการแทรกแซงการทำงานของตำรวจหรือเปล่า

ยืนยันว่าไม่เคยสั่งหรือว่าไปก้าวไก่การทำงานของตำรวจนะ
เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะเท่านั้น

สิ่งที่กรรมธิการทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง
หรือผู้อื่นแต่ทำงานตามรัฐธรรมนูลทุกอย่าง
กรรมธิการทุกคนมีความอาวุโสและก็มีชื่อเสียง
จะไม่ทำอะไรบุ่มบ่ามผิดกฎหมายแน่นอน
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็มีมาตราหนึ่งแปดห้านะคะ
ที่เขามีการระบุเอาไว้ด้วยว่า
ห้ามสสแล้วก็สวเนี่ยไปก้าวก่ายแทรกแซง
การทำงานระบบราชการประจำของเจ้าหน้าที่รัฐ
อันนี้เราก็เอานำมาเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ทราบนะ
ค่ะส่วนทางด้านนายนิติธรล้ำเหลือ
แก่นำกลุ่มประชาชนคนไทยหรือทนายนกเขา

ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ผ่าชนะสูตรรอบสองแล้ว

เขาหวังว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนทุกคนจะไม่นำภาพถ่าย
ลักษณะบาดแผลมาเทียบแล้วสรุปว่าใกล้เคียงกับบาดแผลของคุณแตงโม
โดยสรุปว่าเป็นใบพัดเรือเพราะว่ามันขัดกับข้อเท็จจริง
และบอกว่าเป็นกระบวนการพิสูจน์หลักฐานเข้าสู่กระบวนการนิติวิทยาศาสตร์
ดังนั้นทุกคำตอบออกมาก็ต้องเป็นวิทยาศาสตร์ด้วย

และจากประสบการณ์ของเขาเองไม่เชื่อว่าคดีนี้เป็นอุบัติเหตุ
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ เขาจะมี ร่องรอยของบาดแผลด้านหลังหรือไม่ นะครับแต่ว่าจาก
ประสบการณ์จากการวิเคราะห์ต่างๆของผมแล้วเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุนะครับ สมมติฐานผมคือผมไม่เชื่อเรื่องว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุ และผมดูจาก สิ่งที่เกิดขึ้นบนร่างกายของคุณแตงโมนะครับ
ผมเชื่อว่ามีบาดแผลด้านหลัง
ทนายเดชากิติวิทยานันทนายความของคุณแม่แตงโม
ก็โพสต์ภาพขณะที่ไปดินเนอร์

มีเสียงหัวเราะด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยนะตามโพสต์
จากนี้ยังโพสต์อีก อันนี้ไม่ทราบว่าหัวเราะอะไร
เขาก็โพสต์ชี้แจงประเด็นอดีตนางแบบชื่อดังโอเดชด้วยว่า
ที่มาระบุว่าคุณแม่แตงโมและตนเองขู่จะฟ้องสามร้อยล้าน
เพราะว่าเธอไปโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนั้น
ทนายเดชายืนยันว่าเป็นความเท็จ
ตนเองและแม่ของคุณแตงโมไม่ได้รู้จักกับคุณโอเดตมาก่อนนะคะ
เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ได้จะมีการฟ้องร้องอะไรนะ

หลังจากที่เหมือนกับว่าคุณเวย์ออกมาเปิดเผยเรื่องราวบางอย่างนะคะ